ผ่านมาเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ
ของการหลบหนีของชาวโรฮิงญา
จากห้องควบคุมตัวภายในสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่พังงา
ซึ่งก็ตามจับกลับมาได้แค่ สาม คน
แล้วก็ถูกวิสามันฆาตกรรมไปหนึ่งคนนะครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังกระจายกำลังตามแกะรอยอยู่
แต่ก็ยังไม่พบจึงตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะมีการวางแผนประสานคนนอกให้นำรถมารับ
จึงทำให้ไม่พบร่องรอยของเส้นทางที่ใช้หนีครับ
ตำรวจระดมกำลังติดตามชาวโรฮิงญาหลังชาวบ้านแจ้งว่า
เห็นชายกลุ่มหนึ่งมีพิรุษ ห้าถึงหก คน
ซ่อนตัวอยู่บนเชิงผาเขาทอยหมู่๓
ตำบลทัพน้ำผุด อำเภอเมืองพังงา
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพวกเขาพยายามวิ่งหนีขึ้นเขา
จากนั้นได้ต่อสู้ด้วยการปาก้อนหินใส่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่จึงยิงปืนสวนขึ้นไปหนึ่งนัด
กระสุนถูกชาวโรฮิงญาเสียชีวิตหนึ่งคน
และกลิ้งตกลงมาจากหน้าผาความสูง สิบห้า เมตร
ก่อนที่อีกสองคนจะถูกจับได้
ตำรวจอายการและแพทย์โรงพยาบาลพังงา
ได้ร่วมชนะสูตรศพของชาวโรฮิงญา

สภาพศพมีร่องรอยบาดแผลถลอก
และพบหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งนัด
บริเวณชายซี่โครงด้านขวา
จากนั้นจึงส่งศพให้แพทย์โรงพยาบาลพังงา
ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุที่ชัดเจน
ชาวโรฮิงญาที่เสียชีวิตรายนี้
เป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด คนที่ร่วมกันหลบหนีออกจากห้องควบคุมตัว
ผู้ต้องขังคดีหลบหนีเข้าเมือง
ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพังงา
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าตรู่ประมาณสามนาฬิกาที่ผ่านมา
โดยช่วยกันใช้ใบเลื่อยตัดตะข่ายเหล็กห้องควบคุมตัว
บริเวณชั้นสองก่อนจะมุดออกมาด้านนอก
แล้วโรยตัวลงมาด้านล่างแล้วแบ่งเป็นสองกลุ่ม

คาดว่ากระจายหลบหนีลงมาตามลำคลองใกล้เคียง

ส่วนกลุ่มที่สองจำนวนหกคน
ได้หลบหนีไปบนภูเขา
ขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเชื่อว่า
ชาวโรฮิงญากลุ่มนี้วางแผนหลบหนีมานานแล้ว
และอาจประสานเพื่อนร่วมสัญชาติ
มาช่วยพาหนีอีกด้วย
ตำรวจยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่า
การหลบหนีครั้งนี้ที่มีการแบ่งเป็นสองกลุ่มนั้น

เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่

รวมทั้งคาดว่าน่าจะติดต่อให้คนนอกนำรถมาจอดรับ
แต่รถอาจรับไปได้ไม่หมด

โดยไม่พบร่องรอยของการเดินทาง
มีเพียงชาวโรฮิงญาสี่คน
ที่หนีขึ้นเขาและต่อสู้กับตำรวจเท่านั้น

เป็นชาวโรฮิงญาในจำนวนกว่าหนึ่งร้อยคน
ที่ถูกควบคุมตัวได้เมื่อสองปีก่อน
โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอตะกัวป่าและตำรวจ
ควบคุมตัวได้ขณะลอยเรือมาขึ้นฝั่งที่ชายทะเลจังหวัดพังงา
ตลอดสองปีส่วนใหญ่ได้ถูกผลักดันกลับประเทศ
และเดินทางต่อไปยังประเทศที่สาม
เหลือเพียง สามสิบสี่ คนที่ยังถูกคุมขังภายในสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพังงา
แต่ก็มาก่อเหตุหลบหนีออกจากที่คุมค้าง ยี่สิบเอ็ด คนเสียก่อนในวันนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน